ของคุณคิงเนี่ยเป็นเรื่องของเครื่องจักรและเครื่องเล่น
พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้เอามาเป็นอุทาหรณ์เหมือนกัน
ทุกบ้านต้องมีค่ะเป็นประตูรั้วเหล็ก
แล้วเอาอีกแล้วอ่านมาหลายครั้งแบบนี้
มันล้มลงมาคุณผู้ชมไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นค่ะ
ล้มลงมาแบบนี้เลยคุณผู้ชมมันเหมือนมันหลุดออกจากรางอะเนี่ย
มันชำรุดหรือยังไงนะเนี่ยค่ะดูครูสาวคนนี้นะคะ
โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย คือแล้วคุณสังเกตนะ
เอาแรงของเธอดันประตูกลับขึ้นแต่แรงเธอน่ะสู้แรงประตูรั้วเหล็กนี่ไม่ไหวหรอกค่ะ
สุดท้ายหล่นมาใส่รถของเธอถ้ามองในแง่ดีนะคุณคิง
เพราะดีที่ไม่ได้หล่นทับใส่ตัวเธอ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเธอน่าจะได้รับบาดเจ็บ อืม
แต่อันนี้หล่นทับใส่รถของเธอเองหลังจากที่เอารถเข้าบ้านแล้ว
นี่เป็นครูสาวของโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดอุดรธานีค่ะ
เธอเนี่ยบอกว่ากลับมาจากคือไปสอนนักเรียนมาเข้าค่ายลูกเสือ
เหนื่อยล้าเมื่อยด้วยซ้ำอดหลับอดนอนเหนื่อยมากรีบกลับมาถึงบ้านกะจะเข้าไปนอนพัก
ปรากฏเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็เลยเอาคลิปจากกล้องวงจรปิดหน้าบ้านตัวเองนี่แหละ
ไปโพสต์เตือนภัยผ่านโซเชียลอย่างที่ขวัญบอกคุณผู้ชม
เพราะดีที่ไม่ได้ล้มทับใส่เธอนะคะก็รถก็ได้รับความเสียหาย
แล้วเธอก็บอกว่าเธอขอบคุณเพื่อนบ้านด้วยนะที่วิ่งเข้ามาช่วยเหลือ
และลักษณะเหมือนเพื่อนบ้านเอาเครื่องมือมาเชื่อมเหล็กเชื่อมประตูเอาไว้ชั่วคราวก่อนนะคะ
แล้วก็ยังดีที่มีรถเนี่ยคันนี้กันเอาไว้ไม่อย่างนั้นเธอคงแย่เหมือนกัน
ยังขอบคุณเจ้ารถน้อยของแม่เธอบอกแบบนี้นะคะ
มีคนเข้ามาให้กำลังใจแล้วหลายคนก็บอกคุณครูครูโชคดีแล้วจริงๆนะอ่า
เดี๋ยวอาจจะต้องไปตรวจสอบสภาพของประตูรั้วเหล็กที่บ้านกันหน่อยนะคะคุณผู้ชม
ขอบคุณเพื่อนบ้านด้วยนะครับที่มาช่วยกันยกประตูรั้วเหล็ก แห่งนี้ นะฮะ ใช่ ค่ะ